ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดความเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องของสาราริมทาง

วิจารณ์ให้แซ่ดเลยบอกว่าสาราริมทางที่กรมทางหลวงทำใหม่
คือมันโมเดิร์นมันสวยงามแต่สวยแบบนี้แหมใช้งานไม่ได้
คือมันใช้ไม่ได้จริงแล้วชาวบ้านเขาตั้งชื่อด้วยนะบอกว่าเนี่ยเป็นศาลาหมาเมิน เออ ไม่ได้ เลย เหรอฮะ ทำไมฮะบังแดดบังฝนอะไรไม่ได้เลยและปรากฏว่าไม่ใช่เฉพาะที่ชาวบ้านออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเท่านั้น
แล้วกรมทางหลวงมีแผนในการก่อสร้างสาราอะไรแบบนี้โอ้โหตั้งหลายจุดทั่วประเทศนะฮะ
แต่จะปรับจะเปลี่ยนแบบยังไงให้ใช้ได้จริงนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

การใช้งบประมาณการใช้เงินราชการเนี่ย
นอกจากจะมีปัญหาเรื่อง ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยชักเปอร์เซ็นต์คอร์รัปชันแล้วเนี่ย
มันจะมีปัญหาเรื่องความไม่เหมาะสมตามมาด้วย
ตัวอย่างที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องความเหมาะสมครับ
ท่านดูภาพขวามือสิครับ
นี่คือศาลาที่พักริมทาง ของกรมทางหลวงครับ
ที่เรียกกันว่าเป็นสาราที่พักริมทางยุคใหม่
ท่านดูสิครับ ปัญหาก็คือว่า ตอนนี้ ศาลาที่ว่านี้ก่อสร้างอยู่ในหลายจุดหลายพื้นที่

ปัญหามันอยู่ที่ว่าใช้งานได้ไม่สมประโยชน์
แดด แดดเปรี้ยงแดดส่องมาทางข้างหน่อยก็หลบแดดเกือบไม่พ้น

กรมทางหลวงเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย ข่าวมาจากจังหวัดศรีสะเกษ
ชาวบ้านเขาไปโพสต์ลงมาในโลกออนไลน์
สื่อมวลชนหลักก็ตามเกาะเรื่องนี้ด้วย

พอเป็นข่าวขึ้นมากรมทางหลวงอธิบายว่า
กรมทางหลวงคิดจะสร้างสาราริมทางรูปแบบใหม่เนี่ย
ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเก้า จุด
ตอนนี้สร้างไปแล้วร้อยสิบสี่จุด
ในสามจังหวัดในจังหวัดศรีสะเกษในจังหวัดชุมพรอะไรพวกเนี้ย
เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขาบอกว่ามันกันแดดไม่ได้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย
แดดเฉียงไปหน่อยก็ต้องหาที่หลบกันไม่อยู่

แต่ถ้าฝนตกแบบ ฝนสาดมีพายุด้วยเนี่ย
ไปทางไหนก็เปียกครับ หลบไปทางไหนก็เปียก
ฉะนั้น ท่านดูสิครับเนี่ยแบบเนี้ย ที่เขาถ่ายมาเนี่ย
มันกันฝนไม่ได้ แล้วก็กันแดดก็ยังจะกันไม่ได้
เอาทีนี้ มาลองเปรียบเทียบกับศาลาริมทางหรือที่พักรถเมล์สมัยก่อน
สมัยก่อนเนี่ยที่พักรถเมย์เป็นยังไงนี่ท่านเห็นไหมฮะ
ขวามือเนี่ยไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกครับตั้งอยู่หน้า หน้าตึกของไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ลักษณะแบบนี้ ท่านเห็นไหมฮะ มันกันแดดกันฝนได้มีที่นั่ง
หลายคนไอ้ของใหม่ซ้ายมือเนี่ย นั่งเรียงเรียงกันได้ สามสี่ คน
คนที่มาทีหลังไม่มีที่นั่งแล้ว หลบแดดหลบฝนไม่ได้ที่นั่งก็ไม่พอ
ขวามือ เป็นลักษณะทรงไทย กันแดดกันฝนคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้
ที่นั่งก็มีตั้งสามสี่ทางข้างทาง ตั้งมีตั้งสามสี่ด้านนั่งกันเพียงพอ
เห็นไหมครับว่าแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ยมันเป็นยังไง กรมทางหลวงเขาอ้างยังไงครับ
กรมทางหลวงอ้างว่าที่ต้องใช้แบบใหม่ที่ซ้ายมือเนี่ยเพราะพื้นที่มันมีจำกัด
เมื่อพื้นที่มีจำกัดถ้าจะสร้างแบบเก่าเนี่ยกินพื้นที่มากกว่า
มันใช่หรือเปล่าล่ะครับ เพราะว่า พื้นที่ในบ้านเราเนี่ย
มันไม่เหมือน ในประเทศยุโรปอเมริกาเขานะครับแล้วภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นท้องทุ่งท้องนาอยู่ด้านหลัง มันมันไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่
แต่ผมเข้าใจว่าคนออกแบบเนี่ยอยากจะออกแบบให้เป็นโมเดิร์นหน่อย
ให้มันทันสมัยหน่อย หรือไม่ก็คนออกแบบอาจจะไปดู
ไปดูงานไปเห็นตัวอย่างมาจากยุโรปจากอเมริกา จากประเทศไหนๆที่เขา
เขาทำออกมาแบบนี้ แล้วเอามาใช้ในบ้านเรามั่ง
คำถามก็คือว่า มันเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเราไหมครับ
ในประเทศยุโรปอเมริกาเนี่ยหนึ่งแดดเขาไม่แรงเหมือนบ้านเรา
แดดของเมืองนอกเนี่ยไม่แรงหรอก อันที่สอง ฝนฟ้าอากาศเขาก็ไม่แปรปรวน
เหมือนบ้านเรา อันที่สามของเขาเนี่ย รถเมย์เขาไม่ต้องรอนาน
แป๊บก็มาแล้วยืนอยู่ไม่กี่คนเดี๋ยวก็ได้ขึ้นละ
ของเราเนี่ยกว่ารถเมย์จะมา ยิ่งช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยยิ่งกว่า ก็ต้องรอกันนาน
แล้วรอนานแออัดยัดเยียดฝนมาก็หลบกันไม่ได้
ฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ชาวบ้านเขาเอาไปโพสต์กัน
ทีนี้มาถึงวันนี้ กรมทางหลวงเขาบอกว่า
โดยท่านรัฐมนตรีเนี่ย โดยไม่ใช่รัฐมนตรีท่านอธิบดี
ท่านอธิบดี ชื่อ สลาวุธ ท่านสลาวุธทองสริวิไลเนี่ย
ท่านบอกว่าตอนนี้
ให้ระงับเอาไว้ก่อนแล้ว เพื่อจะปรับเปลี่ยนแบบใหม่
เพื่อจะให้ปรับเปลี่ยนแบบใหม่
แล้วทีนี้ นอกจาก ประโยชน์ใช้งานแล้ว ลองดูราคาครับ
ราคาเนี่ย ระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่อ้าวเปรียบเลย
ซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยที่เป็นโมเดิร์น
ที่ว่าเนี่ย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ
แสนสองหมื่นบาท แบบเก่าเนี่ยเท่าไหร่ครับ
หมื่นจริงแล้วไม่ถึงเนี่ยหมื่นเก้ากว่า
ทำตั้งไม่รู้ได้ตั้งกี่หลังถึงจะเท่ากับแบบใหม่หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังนั้นแสนสองอันนี้สองหมื่น
และผลประโยชน์การใช้งาน มันต่างกว่ากันตั้งเยอะแยะ
นี่เรื่องราคานะ ฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องนี้ กรมทางหลวงถูกแล้วครับ
เอาไปปรับ ดูเถอะ เอาไม่ต้องไม่ต้องกลับไปเป็นศาลาเรือนไทยก็ได้
เอาตามแบบเก่าที่อธิบายไว้นั่นแต่ว่าทำยังไงที่จะปรับให้
ให้ชาวบ้านเขาได้ใช้งานได้และสมประโยชน์มากขึ้น
นี่เรื่องของกรมทางหลวงนะ ซึ่งถ้า ผมคิดว่าถ้าชาวบ้านที่ศรีสะเกษเขาไม่
เขาไม่ถ่ายรูปนี้ในออนไลน์เนี่ยก็คงสร้างได้ครบล่ะสี่ร้อยสี่สิบเก้าแห่ง
แล้วก็ต้องมา มานั่งปรับแบบกันทีหลัง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ไม่เฉพาะ ศาลาริมทางของกรมทางหลวงหรอกครับ ในกทมเนี่ย ศาลารอรถเมล์เดี๋ยวนี้
ก็ก็เอากับเขาด้วย คือคุ้มแดดคุ้มฝนไม่ได้
สารารอรถเมย์ของ ของขสมก ลักษณะเดียวนี้ก็เหมือนกัน
ยืนอยู่ไม่กี่คนถ้าฝนสาดเนี่ย ฝนตกมาหน่อยฝนแรงหน่อยมีพายุหน่อย
มาหลอกมาแหลกกันหมดเปียกหมดเอาไม่อยู่ หลบไปทางไหนก็เอาไม่อยู่
มาทางนี้ฝนเทมาทางนี้เฮมาทางนี้เอาไม่อยู่ ไอ้เรื่องแดดนั้นไม่เป็นปัญหา
ฝนตกเอาไม่อยู่ หลบไม่ได้ แล้วไปเจอตอนไหนที่น้ำเจิงนอง
แล้วรถมาเร็วๆน้ำจากล้อรถกระเด็นกระดอนขึ้นมาเปียกหมด
เปียกหมด ทำไมล่ะครับ ทำไมไม่นึกถึงหัวอกของประชาชนที่เขารอรถเมล์แล้ว
พอช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยไปดูเถอะยืนเสียเป็นส่วนใหญ่ ที่นั่งไม่มีที่นั่งมีไม่กี่ที่หรอก
ผมนึกถึงตอนผมเข้ากรุงเทพใหม่ๆ เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว โอ้โห ป้ายรถเมล์ ป้ายรถ
ในกรุงเทพเมื่ออดีตเนี่ย เป็น เป็นที่พักรถเมย์เป็นที่พักของคนโดยสารรถเมย์
ผมนึกอธิบายไม่ออกแต่เอาเป็นว่ามันจะมีฝาทั้งสามด้าน
เปิดข้างหน้าไว้ถ้าท่านนึกออกเหมือนโรงหนังตะลุง มีฝา ด้านหลังด้านข้างสองด้าน
มีเก้าอี้ ทั้งสามด้านให้นั่ง

ประมาณยี่สิบคนเนี่ยโอ้ยนั่งสบายเลย
นั่งได้สบายเก้าอี้มั่นคง
ฝนตกฝนสาดมาทางไหนก็ไม่เปียก
เพราะว่าฝาทั้งสามด้านเนี่ยปิดกั้นอย่างเรียบร้อย

สถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยหรือของไอ้ไม้แบบนั้นเนี่ยมัน

ก็เลยมาออกแบบให้ทันสมัยขึ้น ป้ายรอรถเมล์ในอดีตเนี่ย
คนเล่ร่อนคนจรจัด ขี้เมาคนเมาที่ กลับบ้านไม่ถูกหรือกลับบ้านไม่ได้
นอนที่พักริมทางนอนที่พักรถเมย์ได้เลยครับที่รอรถเมย์นั่นแหละป้ายรถเมย์นั่นแหละได้เลย
อันนี้วันนี้หยิบมาเพื่อจะเห็นว่า เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย
ต้องนึกถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า ให้นึกถึงสิ่งแวดล้อม ของเราด้วย
นี่ก็รอดูว่าป้ายรถเมล์ อีกเท่าไหร่ล่ะสี่ร้อยสี่สิบเก้าแห่งสร้างไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่เหลือ
กรมทางหลวงจะปรับยังไง ตอนนี้คนศรีสะเกษเขาก็รออยู่
คนที่ชุมพร คนที่บางจังหวัดที่กำลังจะก่อสร้างเนี่ยเขารออยู่
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้
เพื่อจะย้ำเตือนว่า นอกจาก นอกจากแบบที่ทันสมัยแล้วต้องนึกถึงความคุ้มค่าและสมประโยชน์การใช้งานด้วยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับก็ชอบที่อาจารย์บอกนะฮะบอกว่าใช้งานได้แต่มันไม่สมประโยชน์มันก็ไม่ได้ประโยชน์จริงๆนะฮะขอบ

นี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ที่เขามีแบบของสาราริมทางไว้
บางคนบอกชอบทันสมัยดีแต่แบบเก่ามันใช้งานได้จริงอะไรอย่างนี้
คือมันต้องผสานกันตรงกลาง ทันสมัยด้วยทันสมัย ใช้งานได้จริง เออเออ
แล้วก็อนุรักษ์ไว้นิดนึง